มาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่นายพรศักดิ์วัตตะวนิชกุลหรือฮีหยูอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นอดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างค่ะ
ถูกพบเป็นศพยัดอยู่ในตู้เสื้อผ้าชั้นสองของบ้าน
บ้านอยู่ในซอยวงสว่างสิบเก้าเขตบางซื่อนะคะ
คือเฮียหยูเนี่ยออกจากบ้านอีกหลังหนึ่งช่วงตอนเย็นเพื่อมาที่บ้านหลังนี้
มาดูความคืบหน้าเพราะว่าให้คนงานมาปรับปรุงบ้าน
รอให้ลูกสาวที่มาจากต่างประเทศจะได้มาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ออกมาตั้งแต่เย็นจนเช้าอีกวันนึงอ้าวยังไม่กลับมาบ้านสักที
ลูกชายออกตามหาเห็นหยดเลือดอยู่ที่บ้านตั้งแต่ชั้นหนึ่งอะค่ะ
เดินตามหยดเลือดรอยเลือดขึ้นไปบนชั้นสอง
เห็นตู้เสื้อผ้าล็อกอยู่แล้วก็หยดเลือดมันจบอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้า
ลูกชายเปิดตู้ออกมาดูโอ้โหเห็นศพพ่อเฮียหยูถูกฆ่ายัดอยู่ในตู้ใบนี้ค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ผู้ต้องหาก็คือลูกจ้างชาวพม่านะคะที่เฮียหยูจ้างมาปรับปรุงบ้านหลังนี้
นี่แหละเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีชมพู
และสุดท้ายตำรวจสนประชาชื่นก็จับตัวได้
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
คนงานชาวพม่าคนนี้ชื่อว่านายมินทุยหรือนายโกโก้อายุสิบเก้าค่ะ
ก่อเหตุฆ่าเฮียหยูนะคะนำศพไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ก็ตอนแรกเนี่ยนำตัวไปสอบปากคำก่อนที่กองบังคับการตำรวจนครบาน

อาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือใช้แฉลงเหล็กใช้ไม้
แล้วชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุก็ยังอยู่
ขโมยเงินของเฮียไปด้วยหนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วก็ขโมยทองไปด้วยเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

พลตำรวจรีเอกชัยบุญวิสูจน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
จากการสอบสวนเนี่ยผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าเฮียหยูจริง
โดยอ้างว่าสาเหตุก็คือโกรธแค้นค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำงานกับเฮียหยูได้ประมาณสองเดือนกว่า
เฮียหยูจ้างมาให้ขับรถส่งแก๊สเฮียเขามีธุรกิจร้านแก๊สด้วยนะคะ
แต่ตัวผู้ต้องหาอ้างว่า ตัวนายพรศักดิ์หรือเฮียหยูเนี่ย
ชอบไปว่าเขาว่าเขาขับรถเร็วก็เลยไม่ให้ขับรถส่งแก๊สแล้ว
เปลี่ยนให้เขาไปปรับปรุงต่อเติมบ้านหลังใหม่ของเฮียหยู
แต่ตัวนายมินลูกจ้างชาวพม่าคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่พอใจ
ก็เขารับจ้างมาขับรถอะ ไม่ได้มารับจ้างทำงานก่อสร้าง
ก็เลยแค้นเก็บความแค้นเอาไว้ในใจ
พอสบโอกาสใช้แฉลงเหล็กเนี่ยค่ะตีไปที่หัวของเฮียหยูหลายครั้ง
แน่นิ่งไปแล้วก็นำร่างไปยัดใส่ตู้เสื้อผ้าชั้นสองคือลากร่างไปเลยอะค่ะ
เอาทรัพย์สินของเฮียหยูไปด้วยทั้งทองทั้งเงินสดนะคะ
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้
ก็เลยมีการแกะรอยจนตามจับได้ จับตัวในมินคนก่อเหตุได้ที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
จับได้เนี่ยเตรียมจะหนีแล้วนะคะแต่สุดท้ายตำรวจไปรวบตัวเอาไว้ได้ก่อน
จากการสืบสวนเนี่ยสืบสวนติดตามก็ทราบว่าเอ่อ
คนร้ายนะครับที่ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายเนี่ย
ก็คือลูกจ้างซึ่งเป็นคนพม่านะครับ หลังจากก่อเหตุ
สาเหตุสาเหตุมาจาก ต้องการต่อทรัพย์นะครับ
ประสงค์ต่อทรัพย์นะครับแล้วก็มีการด่าทอมีการด่าทอแล้วก็มีการลงมือนะครับ
โดยใช้ไม้นะครับไม้กับแฉลงนะครับฟาดตีก็ทำให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ลากศพขึ้นไปข้างบนนะครับก็ไปยัด ใส่ตู้ไว้นะฮะ

และเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในมินผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านเกิดเหตุนะคะอยู่ในซอยวงสว่างสิบเก้าเขตบางซื่อ
ทีนี้ค่ะพอคนรู้ว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ดูสิคะก็มามุงดูกันเป็นร้อยคนนะคะ
ตำรวจก็กันไม่ให้คนที่แบบไม่เกี่ยวข้องไปใกล้ตรึงกำลังแบบเข้มเลยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวในมินหรือนายโกโก้เนี่ยค่ะไปทำแผนในบ้าน
เขาก็ให้การเหมือนเดิมแหละนะบอกว่าก็ทะเลาะกันกับเฮียหยูก่อน
แต่เขาบอกว่าทะเลาะกันตั้งแต่ชั้นล่างของบ้านแล้วนะคะที่ใช้แฉลงเหล็กใช้ไม้ตีเนี่ย
ตีตั้งแต่ชั้นล่าง จนสุดท้ายเนี่ยลากศพขึ้นไปชั้นสอง
เอาศพไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ล็อกตู้เพื่ออำพราง
พอทำแผนเสร็จเนี่ยค่ะจังหวะที่นำตัวในมินหรือว่านายโกโก้ผู้ต้องหาเนี่ย
ออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุญาติของเฮียหยูไม่พอใจ
ก็ตะโกนด่านะคะปีนกำแพงบ้านเลยนะจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปล็อกตัว
แล้วก็มีจังหวะช่วงที่รถตู้นำตัวผู้ต้องหาออก
ทางญาติญาติของเฮียหยูก็พุ่งตรงไปทุบรถกันด้วยอะค่ะ
ก็มีจังหวะชุนละมุนกันเล็กน้อยนะชาวบ้านที่เขาไม่พอใจคนร้าย
เขาก็ตะโกนด่าทอสาบแช่งอะนะคะว่าทำไมคนร้ายถึงลงมือก่อเหตุได้
แบบโหดเยี่ยมขนาดนี้ทั้งทั้งที่เฮียหยูผู้ตายเนี่ย
เป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใครเป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชน
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนช่วงจังหวะชุนละมุนนะคะ
พอแปะพอ เปิดไม่เปิดไม่เปิด ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยนะมัน เรื่องไม่จบ เร็วไอ้โก้ไอ้เร็ว
ก็เข้าใจแล้วครับเวลามีเหตุการณ์คดีที่โหดเยี่ยมแบบนี้นะฮะ
อารมณ์ความรู้สึกของญาติครอบครัวของผู้สูญเสียของชาวบ้านนะฮะ
อืมแต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาต้องป้องกันเอาไว้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าเป็นห่วงผู้ต้องหานะฮะคือคนที่เข้ามาทำร้ายผู้ต้องหาเอง
ก็หลายเคสแล้วที่ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายไป
ไป ทุบรถของตำรวจของเจ้าหน้าที่ที่ผู้ต้องหานั่งอยู่
ก็ไปถูกคดีทำลายทรัพย์สินของทางราชการอีกอย่างนี้
ถ้ารถเขาเสียหายขึ้นมาแล้วก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีการอ่า
แจ้งความเสียหายกันเนี่ยนะครับก็เลยต้องป้องกันกันไว้นะครับ
ผู้ชายที่เป็นหลานชายของเฮียหยูนะครับคนที่ปีนขึ้นไปเนี่ยคือนายอนุรัติวงอนันต์
อายุสี่สิบสามปีนะครับบอกว่าหลังจากเขาทราบข่าวเนี่ย
เขารีบมาจากเชียงรายเลยนะครับเพื่อมาดูหน้าผู้ต้องหานะครับ
ยืนยันว่าลุงของเขาเป็นคนดีมีเมตตากับลูกน้องทุกคนที่มาทำงานด้วย
มีแค่ นายคนนี้คนเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นผู้ต้องหา
กล้าทำกับลุงของเขาแบบนี้ที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
ทำไปเพราะถูกเฮียหยู กดค่าแรงจ่ายค่าแรงน้อยด่าทอเนี่ย
ไม่พอใจเพราะว่ามาส่งแก๊สแต่ให้ไปทำงานก่อสร้างบ้านอะไรพวกนี้เนี่ย
ยืนยันว่าไม่จริงเลยเพราะตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยได้ยินลุงเขาพูดจาหยาบคาย
หรือว่าด่าใครสักครั้งอาจจะมีบ่นมีตักเตือนบ้าง
แต่ไม่เคยใช้คำหยาบ จึงอยากถามผู้ต้องหาว่า
ทำกับลุงของเขาทำไม แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าจะก่อเหตุเพียงแค่คนเดียว
ผมอยากถามมาคำเดียว ถ้ามึงประสงค์ต่อทรัพย์อย่างที่มึงมึงรับสารภาพ
แล้วมึงฆ่าลุงกูทำไม มึงฆ่าลุงกูทำไม
ถ้าเดี๋ยวมันไม่มีคำตอบให้ผมเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอาคำตอบออกมาข้างในคุกเอง
ไม่มีอะเพราะลูกน้องแกทุกคนที่อยู่กับแกรักแกหมดทุกคนอะ
มีตัวนี้ตัวเดียวที่เราแหกคอกมาเนี่ย
เพราะลูกน้องแกทั้งกี่คนเนี่ยที่เป็นที่เป็นพม่าเนี่ย
มันก็รักเขาคนนั้นเขาเลี้ยงมาตั้งกี่ปีแล้ว
ทุกคนเสียใจหมดเลยไม่จริงเป็นไปไม่ได้
เพราะลุงผมไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นถามคนแถวนี้ดูได้เลยครับ
เขามีแต่ช่วยคน เขารักลูกน้องเขาจะตาย
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณทำงานอยู่ตรงนู้นอะ
คุณทำไม่ได้ เป็นคุณคุณไล่ออกไหม
คุณจะเปลี่ยนที่อยู่ให้มาทำตรงอื่นไหม อ่าแล้วนี่เข้ามาเขาก็ทำอะไรให้
ให้หมดทุกอย่าง ทำให้ถูกต้องหมดทุกอย่าง
ไปงงงานอะไรเขาก็ทำให้ไม่ใช่เขาไม่ทำ
เพราะลุงผมนี่เขาเป็นผู้เขาเป็นกรรมการอยู่ที่สอนอด้วย
อ่าแล้วเขาเคยเป็นสมาชิกของเขตด้วย อ่า ใช่ครับ
คนแถวนี้เขานับถือกันทั้งนั้นนะครับ เขารักแกทั้งนั้น
ตอนนี้ศพของเฮียอยู่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดมัชชันติการามหรือว่าวัดน้อยนะครับ
อ่าซึ่งวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปที่วัดเนี่ย
ก็ได้คุยกับทางกรรมการวัดน้อยนะฮะ
ซึ่งก็สนิทสนมกับเฮียหยู ชื่อว่านางสาวสุดารัฐนะครับ
กรรมการวัดน้อยบอกว่าพอรู้ข่าวก็ตกใจมากเพราะว่าเฮียหยูคือผู้ที่อุทิศตนเป็นลูกศิษย์วัด
คอยช่วยเหลือดูแลวัดธรรมนุบำรุงวัดมาตลอด
วันนี้หลายคนทั้งในชุมชนแล้วก็ที่วัดได้ช่วยกันจัดงานให้กับเฮียหยู
เหมือนกับเป็นญาติคนหนึ่งนะฮะช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
อาหารน้ำดื่มในการรับรองแขกที่มาเคารพศพนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนเฮียหยูที่ตอนที่มีชีวิตอยู่
ได้ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด ทางกรรมการวัดน้อยคนนี้นะครับ
บอกว่าได้คุยกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวลูกชายลูกทุกคนของเฮียหยูทุกคน
ทำใจฮะตอนนี้คือต้องให้กำลังใจกันเพราะยังทำใจไม่ได้
เท่ากับว่าขาดเสาหลักของครอบครัวไปเลยแต่ยืนยันว่าทุกคนก็ไม่ได้คิดอาฆาตแค้น
ถึงขั้นที่ว่าจะให้ตายตกไปตามกันนะนะแต่ว่าต้องการให้ผู้ต้องหารับโทษสูงสุดตามกฎหมาย
ในสัมผัสกับที่ลูกหรือว่ากับที่สัมผัสกับลูกเขานะคะ
ก็เป็นพ่อที่ดีของครอบครัวนะคะ แล้วก็กับคนในชุมชนที่ที่สัมผัส
แล้วก็ที่ได้ช่วยเหลือกัน คือ เขาเรียกคนเรานะแบบ อย่างเราเราตัวเองเรารู้สึกที่แบบ
ครั้งแรกที่เรามาตลาดแล้วมีคนบอกว่าเฮียอยู่ตาย ไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อเลย
คิดว่าคิดว่าเรายังไปว่าเขาต่อว่าเขาเลยว่าพูดเล่นหรือเปล่า
ตัวพี่ที่อยู่กับแกที่เข้าวัดอยู่ในวัดคือช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยคือพูดง่ายเลยนะคะ
คือคือเฮียหยูช่วยท่านได้เยอะช่วยทุกเรื่องจริงค่ะหลวงพ่อจะไปไหน
หรือว่าติดขัดไงอยู่ขับไม่ได้ขับรถคนวัยนี้แล้วนะฮะ
ยังขับรถหลวงพ่อไปไปไหนได้ติดธุระไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยพาพาไป
เป็นคนรู้จักกันก็เหมือนคนในครอบครัวเลยยังคุยกับพระยังคุยกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเลยค่ะว่า
งานนี้นะเราเป็นคนในครอบครัวนะคะเราไม่ใช่แค่เป็นคนชุมชนที่เสียชีวิตแล้วก็มาทำกันรู้จักกัน
ค่ะอันนี้คือเราถือว่าเป็นคนในครอบครัวที่เราต้องช่วยกัน
ขณะที่ชาวบ้านที่รักเฮียหยูนะครับบอกว่าเคยเห็นผู้ต้องหาหลายครั้งนะครับ
เพราะว่าเฮียหยูเนี่ยจะพาซ้อนท้ายไปทำงานต่างเพื่อสอนงาน แต่ว่านายคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
ทำงานไม่มีความอดทนไม่มีเจตนาจะใช้งานเยอะหรือว่ากดค่าแรงอย่างที่ผู้ก่อเหตุอ้างแน่
ยืนยันว่าลูกน้องชาวพม่าทุกคนที่ทำงานกับเฮียอยู่ทุกคน อยู่ดีกินดีนะ
เฮียหยูเนี่ยเลี้ยงดูอย่างดีทำงานไม่เป็นก็สอนงานให้ทุกคนรักหมด
ส่วนประชาชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่าแม้จะไม่ใช่ญาตินะแต่ก็เคยทำงานเป็นกรรมการชุมชน
ตอนที่เฮียหยูเป็นประธานชุมชนเฮียหยูพัฒนาพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านในระแวกทุกคน
เชื่อว่าหลายคนต้องอยากรู้ว่าทำไมถึงขั้นต้องฆ่ากันขนาดนี้นะฮะ
แล้วตอนที่มาทำแผนแล้วเกิดเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเขาโกรธแค้นเขารักเฮียอยู่
แล้วชาวบ้านเชื่อว่าคดีนี้ต้องมีคนร่วมก่อเหตุด้วย
เพราะว่าผู้ต้องหาทำร้ายเฮียหยูฆ่าเฮียหยูแล้วเนี่ย
ลากศพขึ้นไปชั้นสองอีกยัดใส่ตู้อีกเนี่ยนะฮะ
ฉันก็เห็นเขาไม่กี่ครั้งหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่
ถ้าคนเก่าสนิทกันหมดเพราะคนเก่าเขาอยู่กันมายี่สิบสามสิบปี
เขาไม่เคยว่าลักลอบเอามาอยู่นะเขาพาไปทำหมดทุกคน
ถ้าเมื่อกี้นะถ้าเขาปล่อยลงมามันไม่เหลือหรอกจริง
ฉันก็ไปจ้องอยู่ลูกก็ไปตาม
ถ้าเขาไม่ปล่อยออกมาได้แต่ด่าอย่างเดียว

เขาไม่ใช่เขาคนไม่ดีนะ
เขาใจบุญสุนทานนะเขาทำบุญ
ไม่อย่างนั้นเจ้าอาวาสวัดจะร้องไห้
หลังทำแผนเสร็จนะคะตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนต่อ

เมืองต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาชิงทรัพย์
พรุ่งนี้ก็จะคุมตัวไปขออำนาจสารอาญารัชดาฝากขัง
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คือเฮียหยูเขาก็เป็นคนใจดี
คนงานคนนี้จริงแล้วลูกสาวเตือนแล้วด้วยว่า
อย่าจ้างมาเลยเพราะว่าขี้เมา
ดื่มเหล้าเมาประจำแล้วเนี่ยสุดท้ายก็มาก่อเหตุ

อันนี้ต้องแจ้งซ่อนเร้นทำลายศพด้วย